ไปดูชีวิตของคุณตาคุณยายนะฮะ
ที่บ้านเนี่ยไม่รู้ว่าจะเรียกว่า

เก่ามากจนใกล้จะพังเต็มทีแล้วตาท่านก็มองไม่เห็นฮะ

นี่คือสภาพบ้านเลขที่ห้าสิบห้าหมู่สิบสาม
ตะบนเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินครับ
ซึ่งบ้านหลังนี้อยู่ด้วยกันสองคนคือคุณตาเปลื้องสืบศรี
พิการตาบอดสนิททั้งสองข้างเลยนะครับ
แล้วก็คุณยายไรสืบศรีทั้งสองอายุเจ็ดสิบเก้าปี
สภาพบ้านซุดโทรมมากครับจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่นะครับ
เป็นบ้านไม้ทั้งหลังยกสูงจากพื้นสักเมตรหนึ่งได้
สังกษีนี่ดูสังกษีที่มุงเนี่ยทั้งเก่าทั้งผูรูเบลเลอร์เลยนะครับ
ในบ้านเนี่ยปูด้วยไม้ที่ผูพังมีรูทั่วทั้งบ้าน
ส่วนฝาบ้านก็หลุดไปแล้วหลายชิ้นเวลาหุงข้าวหรือทำอาหารด้วยเตาฟืนนะ
ก็อยู่กันแบบตามมีตามเกิดแบบนี้แล้วรายได้มาจากไหนอะ
รายได้ของคุณตาคุณยายนะครับมาจากเบี้ยผู้สูงอายุกับเบี้ยคนพิการ
อาหารการกินแต่ละครั้งต้องออกไปหาปลานู่นตามทุ่งนานู่นนะฮะมาประทังชีวิต
บางครั้งเพื่อนบ้านก็เอาอาหารมาให้คุณตาเปลื้องบอกโอ้โหตกบ้านมาหลายครั้งแล้ว
ทำไมอะก็มันไม่รู้ตรงไหนผูอะลูกเหยียบไปตรงนี้ผลุพลัว คุณตาล่วงลงไปอะ
เข่าถลอกก็มีเลยวิงวอนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าช่วยเหลือ
หรือว่าท่านผู้ใจบุญฮะเลขบัญชีขึ้นอยู่หน้าจอแล้วช่วยเหลือได้ที่บัญชี
ธนาคารกรุงเทพสาขาสังขะครับเลขที่บัญชีหก หก ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด สอง บัญชีนี้เนี่ย
ไม่ต้องห่วงว่าจะเงินจะไปใช้ผิดวัตถุประสงค์จะมีคนดูแลสามคนนะฮะ
ชื่อคุณตาคุณยายใช่ไหมบัญชีนี้เนี่ยแต่คนดูแลเนี่ยจะมีประธานอสม.
มีผู้ใหญ่บ้านแล้วก็มีคุณยายไรนะฮะเป็นคนคิดกันว่าจะเอาเงินไปทำอะไรบ้าง